ไปต่อกันที่หนึ่งหนุ่มเอวพริ้ว

นอกจากมีงานละครมาจ่อรอคิวอยู่แล้วนะ

เออต้องบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งหนุ่มที่เสียงดีมาก
แล้วก็แจ้งเกิดจากการคว้าแชมป์เวทีประกวดร้องเพลง
ตอนนี้โอ้โหแฟนคลับคุณปอนี่ทั่วบ้านทั่วเมืองเลยทีเดียว
สำหรับนักร้องเอวพริ้วเลยคุณปออันนบนะคะ

โสดกระปิบกระปอยกระปิบกระปอย
แม้ว่าช่วงนี้นะคะเขาเองเนี่ยผลงานหน้าจอยังไม่ได้ติดตามอะไรกันมากมายคุณดูลีลาดิ
แต่ต้องบอกเลยว่าได้ชมแน่นอนนะไม่ขาดสายแน่ล่ะ
จะได้โคจรมาโชว์ฝีไม้ลายมือผ่านจอแก้วแล้ว

และยังมีอีกหนึ่งโปรเจกต์ยักษ์ของเจ้าพ่อละครเวที

โดยนักร้องหนุ่มเนี่ยคุณปอบอกว่าโชคดีนะ
ที่ทางค่ายต้นสังกัดเขาเปิดกว้าง
ให้รับงานต่างค่ายได้ตามความเหมาะสมค่ะ
ซึ่งคุณปอเองบอกว่าเป็นโอกาสที่ดีนะ

แล้วก็นักแสดงที่มีความสามารถคนอื่นที่หลากหลายมากขึ้น
แล้วก็เป็นการพัฒนาความสามารถตัวเองไปในตัวอีกด้วยค่ะ
ก็โอเคครับจริงเปิดกว้างมากเลยที่ค่ายผมอะไรอย่างนี้

แล้วก็ อยากทำอะไรเขาก็ถามความคิดเห็นเราว่า
ชอบทำไหมอย่างนี้โอเคไหมอะไรอย่างนี้

แล้วก็ตอนนี้จะมีละครเวทีด้วยครับผม
ก็เป็นปลายปีนี้เป็นโปรเจกต์ใหญ่เลยครับ

ก็รอติดตามว่าจะเป็นเรื่องอะไรแล้วก็รับบทเป็นใคร

ก็ กำลังทำอยู่จริงเราอยากปล่อยแล้ว
แต่ว่า ด้วยถ่ายติดถ่ายละครอะไรอย่างนี้ครับ
คือบางทีมันไม่ได้โปรโมทอะไรอย่างนี้

จะวางแพลนจะปล่อยเดือนประมาณช่วงกันยา
แต่ว่ามันไม่น่าจะทันเพราะว่าติดละครด้วย

พอเวลามันไม่มีแล้วมันกลัวไม่เต็มที่
เดี๋ยวผลงานออกมามันก็จะไม่โอเค
เห็นไหมนี่แค่มาออกงานที่ไทยรัฐนะ
คุณผู้ชมเขามีผลงานเพลงพิเศษนะครับ
ร่วมกันกับสามคนสามหนุ่มเลยก็มีคุณปออันนบนี่แหละ
แล้วก็นนทนนอีกคนนึงก็คือคุณหนุ่ม
ผ่านโอ้สามผ่านก็ผ่านหมดเลยอะเสียงดีทุกคน
ตอนนี้คือยอดวิวกำลังทะยานทะยานด้วยนะ
เป็นเพลงแนวจังหวะโจ๊ะสนุกแบบนี้ละกัน
ถือว่าเป็นอีกหนึ่งศิลปินที่มีผลงานเยอะแยะมากมายเลยนะคะ